กลางสัปดาห์นี้อุณหภูมินั้นจะปรับลดลงอีกรอบหนึ่ง
ลดรอบนี้พยากรอากาศไทยรัฐทีวีใช้คำว่าลดฮวบเลยนะครับ
อาจจะแตะสัก สิบ สิบสาม องศาในบางจุด ยี่สิบ องศาอาจจะมีให้เห็นในภาคตะวันออก

เตรียมพร้อมเที่ยวต้อนรับปีใหม่และเสื้อกันหนาวเตรียมไปด้วยในจับตาเตือนภัยครับ
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

ค่ำคืนนี้เริ่มต้นด้วยภาพสายหมอกยามเช้านะครับ
ที่วันสองวันนี้หมอกอาจจะลงเยอะหน่อยนะครับ

ใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย

อุณหภูมิสูงขึ้นที่เป็นแบบนี้เกิดจากอะไร
แล้วลมหนาวนั้นจะมาเยือนไทยของเราอีกครั้งเมื่อไหร่
ในค่ำคืนนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะครับ
โดยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเมื่อวานต่อเนื่องวันนี้

มวลอากาศเย็นเขาถอยร่นออกจากเมืองไทยของเราไปครับ
ภาพรวมการถอยร่นออกไปก็จะทำให้อุณหภูมินั้นสูงขึ้น
สิ่งที่เข้ามาแทนก็คือความชื้นนั่นเองครับ
ซึ่งความชื้นเหล่านี้นั้นก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ที่ทำให้เกิดหมอกตอนเช้าเกิดขึ้นในหลายพื้นที่

ดังนั้นใครที่จะเดินทางในช่วงเรียกเวลาดังกล่า
ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้
คาดการณ์ว่าในพื้นที่ภาคเหนือนอกจากจะต้องเจอหมอกแล้ว
วันพรุ่งนี้มีโอกาสเจอฝนฟ้าขนองนะครับ
ซึ่งฝนเหล่านี้เองนั้นก็เกิดจากการที่มวลอากาศเย็นแผลลงมาครับ
ช้อนเอาความชื้นที่ก่อนหน้านี้ก่อตัวเป็นหมอก
แต่ว่าทีนี้ก็จะช้อนขึ้นไปลอยตัวขึ้นบนอากาศนะครับ
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
แน่นอนครับเรื่องของฝนเรื่องของมวลอากาศเย็นที่แผลลงมา
ก็คาดการณ์ว่าจะทำให้อุณหภูมิในช่วงกลางสัปดาห์
ลดฮวบเลยทีเดียวนะครับไปอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียต
ไม่ใช่เฉพาะภาคเหนือนะครับภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก

แต่ขณะเดียวกันครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ในช่วงสิ้นปี ยี่สิบแปด ไปถึงวันที่ สามสิบ
อาจจะมีคลื่นลมแรงนะครับ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
นี่คือในเมืองไทยของเรานะครับไปดูกันหน่อยที่ฟิลิปปินส์ครับ

ก่อนหน้านี้ครับพายุลูกนี้ได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง
ก็ได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนี่คือภาพส่วนหนึ่งเท่านั้น

คาดการณ์ว่าความเสียหายนั้นจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ขยายตัวเป็นวงกว้าง

ต่อจากนี้จะมีบทบาทต่อเมืองไทยของเราหรือไม่
มาดูจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ

ภาพของพายุที่เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปพายุลูกนี้จะเคลื่อนที่
ลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ในช่วงกลางดึกนี้
มีทิศทางมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางใต้
จะไปกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
ในบริเวณทางชายฝั่งทางทิศตะวันออกของประเทศเวียดนามตอนล่าง
การที่เคลื่อนที่มาแบบนี้เนี่ยนะครับก็สามารถให้จะเหนียวนำเอาลมเย็น
แผ่มาจากบริเวณทางตอนบนสู่เมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น
ที่สำคัญครับก็จะดูดเอากลุ่มฝนที่ตกอยู่ในพื้นที่ภาคใต้
ขณะนี้เข้าสู่ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวด้วย
นั่นก็หมายความว่าในระยะนี้ฝนยังอยู่นะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แต่ว่ากลางสัปดาห์ฝนจะลดลง
ในขณะที่ความเย็นครับมาดูกันหน่อยครับ
ช่วงต้นสัปดาห์จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับวันสองวันนี้

ภาพรวมแล้วยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับตอนค่ำ

แต่ว่าวันศุกร์ครับอยากให้คุณผู้ชมดูดีครับ
พื้นที่สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศหนาวแพลลงมา

การว่าอุณหภูมินั้นจะลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว
มีลุ้นว่าในพื้นที่บริเวณตอนกลางของประเทศนั้น
อุณหภูมิจะต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียต

เพราะว่านี่คือการคาดการณ์จากปัจจัยเบื้องต้นณขณะนี้เท่านั้น
ที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ